สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีครับ สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีพี่หนุ่มสวัสดีมาด้วย

มาบ่อยนะเราเป็นประจำแล้วใช่ไหม

ไม่ต้องหรอกที่หลังไม่ต้องแล้วก็ให้มดดำเขาออกไปก็ได้
รายการอยู่ ไม่นะเขาเขาบอกคิด แต่เดี๋ยวขอไปนี่ก่อน ใคร
มดดำ อ๋อเหรอ นี่ก็ซ้อมชกมวยทุกวันเลยนะพี่หนุ่ม ทำไมอะ
ไม่ชมหน่อยเหรอ ไม่ชมหน่อย มีดมีด
อดีตนางงามผมตรงของพี่ม้าไง

มันหายไปนานไอ้นี่มันหายไปนาน

นางเอกอดีตนางงามผมตรงคนนึง
เรื่องเยอะไม่ยอมซ้อมคิวกับคนอื่น

แต่บอกตรงนะ
เรื่องพวกนี้อย่ามาพูดให้ผมฟังเยอะได้ไหม
โอ้พี่หนุ่มมากินกินเฟรนด์ไฟล์ก่อนคนอื่นเลย
พูดไม่ได้อะมันมันต้องไปกรี๊ดในห้องน้ำอะ ดัดจริตเนาะ
เดี๋ยวผมตามไปรอในห้องน้ำ ต้องเข้าไปแบบกัดแบบกัดกรี๊ดอย่างเงี้ยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ย
ก็ไปพักผ่อนบ้าง ดีนะยังไปกรี๊ดกรี๊ดนี่ระเบิดหมดแล้วของฉันอะ

เขาบอกว่าเขาบอกว่าหนูซ้อมเยอะมากค่ะ
ซ้อมจนพี่อีเวนต์เขาบอกว่า

เขายังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครเลย

มีหลังงามเขาได้พฤตะวุฒิกันบทนะครับ

อีกไหมล่ะคนอื่นอะมีไหม นางงามผมตรง
ว่านางงามเขาก็ได้ตรงกันหมดนะเว้ยเนาะ ถูก มังฮะจริงๆนี่

พี่ม้าเหรอนางงามอะไร

ออนไลน์ได้มีการส่งต่อคลิปเหตุการณ์นะครับ

ถ้าเบิ่งเวลานี่ล่ะบางคน

ปากเอาไว้นะว่าตัว เวีย มาคนอยู่ผู้เดียวด้วย มันมาผู้เดียวดอก ให้เขากดให้ ถ้ามันมาผู้เดียวมัน
เนี่ย

แม่แปลไม่ออกสักคำเลยครับพี่หนุ่มเขาบอกเลย

รออยู่ เออบังหาเอ้ย อ่าฮะ

ยืนแบบด่าเละเทะเลยนะฮะ

ชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาโต้คารมกันอย่างดุเดือด
เห็นว่าอีกคนนึงไม่มีมารยาท

ไปยืนกดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายใบนะฮะ
จนทำให้คนอื่นที่รอต่อคิวเนี่ย

เผยแพร่ผ่านเพจแม่น้องใบเตย

ตะบนศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด

ตะโกนต่อว่าคนที่เกิดกดเงินอยู่ที่ตู้ธนาคาร

เพราะไม่พอใจว่ากดไม่เสร็จสักที
จนต่อมานะครับทราบว่าคนที่กำลังกดเงินน่ะ
พกบัตรมามากถึงสิบห้าคน

แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบมีการตะโกนสวนกลับกันไปมานะครับ
ก็พี่คนนี้ก็บอกถ้าจะกดขนาดนั้น

ไม่ใช่ยืนคลองตู้คนเดียวนานขนาดนี้

ก็จะทราบว่าหลังจากที่ชาวบ้านรายดังกล่าวเขากดเงินเสร็จ

คนที่ยืนนั่งรออยู่เนี่ยรวมถึงป้าเสื้อแดงเนี่ย

คือหลังจากนั้นก็มีคลิปนี้หลุดออกมานะครับ
ก็เรียกว่าคนก็โอ้โหไปวิภาควิจารณ์เยอะแยะมากมายเลย
มีการแนะนำนะครับว่าหากเห็นว่ามีคนต่อคิวเยอะก็

นี่นะฮะกลัวจะแบบไม่ได้เงิน

พัง ตู้พัง ตู้ห่างเลยนี่

พังหลายที่จริงเพราะเขาไปแบบระดมกดจริง

คือตู้ธนาคารกรุงไทยเนี่ย
ก็คือส่วนมากก็จะแบบน้อยน้อยลายน้อยตู้

ที่หลังคุณทาปากนะคุณช่วยโกนหนวดให้หมดไปก่อนได้ไหม

ไม่ผมมองไม่ออกว่าอันไหนอะไรเนี่ยมัน มัน มองเหมือน

คุณสองคนควรระวังตัว
ไม่แล้วอย่างนี้นะมันชอบไปเปิดเผยนะ

ขึ้นมาก็มันถาม

พื่อนฝูงจะเลิกคบมาแล้วในวงการเนี่ย ก็พี่หนุ่มเดี๋ยวนี้

มาแล้วเว้ยหลบ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเอาเรื่องเราไปพูดเว้ย วันนี้นะ เออ
แหละอะไรกันโทรไปหามันเดี๋ยวนั้นเลยโทรหาใคร

ก็ใช่อะสิแต่แกเป็นคนบอกโทรเลยโทรเลย
โทรเลยบอกให้โทร แต่น้องใบเตยบอกว่า
พี่แองจี้เจอพี่หนุ่มที่รายการบ่อยทำไมคะ

สัมภาษณ์เขา อ๋อ ใช่มีไหมมีไหม เหรอ ไม่รู้ไม่พูด เอาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เอ้าทำไมเป็นคนอย่าง นี้เนาะ เห็นไหมเรื่องตัวเองนี่นะมัน ต้องขอ บอกเลยนะยิ่งกับพญา เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็ว อย่าอย่าเดี๋ยวกรี๊ดเดี๋ยวกรี๊ดในห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักกูขอวิ่งไปกรี๊ด เสือโคร่งนี่ก็ปิด
เขาปิดห้องน้ำแล้วนะพี่แม่พี่หนุ่มเข้าแล้วเนี่ย
ไม่แต่มันมีสองแบบอะพี่

แต่คนที่เดินแบบหน้าแบบ มั่นใจเดินมาคุยกับเราคือ มั่นใจ
คนที่เขาไม่ผิดดังนั้นเขาบอกว่า
ถ้าเกิดคุณกลัวคนจะจับความผิดว่าเราผิดอะไรอย่างนี้

ถูกต้อง ผมขอให้คุณมาทำที่นี่
นะสักอาทิตย์สักสองวัน สักหนึ่งเดือน ทำไมพี่ ทำไมฮะ
ต่อไปคุณเดินเข้างานแต่งงานเห็นมาแล้วเว้ย
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอามาแล้วเว้ย พี่หนุ่ม

เราทำเพื่อเราทำเพื่อ กล้าออกตัวรอดตัวคนเดียว

เกี่ยวกับเรื่องของการรื้อไอ้ตู้ไม้กั้น
ทางด่วนเวลาเก็บตังค์เนี่ยตรงนี้นะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคม
นาคมไหนไหนสวัสดีข่าวใส่ไข่ป้าม้าน่ะ

ใช้คำสุภาพถ้าเป็นมดดำของคชาพาเนี่ยไม่มีทางส่งมาแบบนี้
แล้วก็ได้มีคำสั่งให้กับกรมทางหลวง
แล้วก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาคือจะเอาออกไปเลยเนี่ยนะฮะ
คืออย่างนี้หน่วยงานเนี่ยเร่งด่วนการดำเนินงานเลยนะคะ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ย
เพื่อประเมินผลก่อนนะว่า

เห็นไหม เวลาพอเราจะผ่านเนี่ย อ่าฮะ
มันจะต้องมีเซ็นเซอร์เก็บตังค์ก่อนใช่ไหม

เนี่ยเนี่ยมดดำไม่อยู่ก็เนี่ยดู

ระยะเวลาหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะมีผ่านไม้กั้นได้เพียงนะแค่ สองถึงสาม คัน
หนึ่งนาทีนะมันได้ แค่ สองถึงสาม คัน อาอา

ใช่แต่เขาบอกว่าอย่างนี้นะถ้าสมมุติว่าเอาออกเนี่ยนะ
มันเฉลี่ยเนี่ยนะสามารถผ่านไม้กั้นเนี่ยนะโดยที่ไม่มีนะได้ทีสิบคันเลย

มันก็ต่อฟลุปฟลุปฟลุปอย่างนี้ไปเลยโดยที่ไอ้ตัวเซ็นเซอร์เก็บตังค์เนี่ยมันก็จะ ดูดเงินปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอะไรของมันเพราะว่ามันก็คงฉลาดอะไรของมันเนี่ยนะ

ดังนั้นเนี่ย คือว่า ส่วนที่เวลาไม้กั้นเนี่ยมันจะมีบุคลากรโดยเฉพาะที่เป็นคืออย่างนี้ เขาจะทำในลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะทำให้รวดเร็วขึ้น

ทำให้รถคันหลังเนี่ยตีดกันละนาวแล้วก็ต้องถอยถอยถอยหลัง
มันก็เป็นผลเสียเหมือนกัน เขาก็บอกอย่างนี้ว่าเขาก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ยจับได้ทันทีนะว่าอันนี้ไม่มีนะเขาจะไปปรับจับทีหลัง
ฉันก็แปลกใจว่ามันไปปรับจับทีหลังยังไงนะ เออ อาจจะเป็นช่วงต่อทะเบียนรถยนต์ไง
พอเก็บข้อมูลไว้เสร็จปั๊บเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าทางผ่านแบบอัจฉริยะใช่ไหม

เออแต่ว่าฉันว่ามัน จะ มัน จะเออมันจะเกิดไหมอะให้เขาลองดูก่อนนะตรงพระรามเก้าให้เขาลองดูก่อนใน วันที่ยี่สิบ ห้าสิงหาคมเนี้ ยว่ามันจะ work ไหมมัน success ไหมอย่างงี้ครับครับผม
แต่ที่ฮ่องกงหรือว่าที่ไต้หวันเขาเป็นแบบเป็นกล่องขึ้นมาเลยนะ
พี่ม้าเคยเห็นไหมแล้วไปถึงแล้วเอาเหรียญโยน โยนใส่ตึ้ง โยนปั๊บ
เออ เออ เออแล้ว แล้วมันไป คืออย่างนี้ ไม่ว่าจะประเทศไหนเนี่ยเขามีความรับผิดชอบในตัวของเขาทุกคน ตึง ตึง ตึงสะดวกสบาย
นึกออกมาเขามีเขาเข้าช่องมีเขาไม่มีเขาเข้าช่องโยนเงิน โยนเหรียญ อ่าใช่
แล้วเขาก็จะแลกเหรียญเอาไว้เนี่ยพอดีเลยนะไม่มีแบบว่าจะต้องเอาแบงค์มาถอน
ไม่มีนะนางโยนปึ้งปึ้ง แต่คนไทยไม่ต้องห่วงฮะคือเบียดกันก่อนที่จะเข้าช่อง
ก็นี่ไงล่ะมันถึงได้บอกบอกว่ามันจะรับผิดชอบกันไหมเรากลัวตรงนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนำร่องที่ด่านพระรามเก้าก่อน นะ นะครับ ให้เขาลองดู เออ
ตัดสินหวยคดีหวยสามสิบล้านที่นายปีชาไข้ควรนะครับ
แล้วก็ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังศรียื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับหรือว่าหมวดจรูนเนี่ย
นายตำรวจเกษียณอายุราชการนะครับโดยต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกศูนย์
หมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกจำนวนห้าฉบับถูกรางวัลที่หนึ่ง

หลังใช้เวลาต่อสู้กันในศาลมาอย่างยาวนาน

สารจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจึงพิพากษาว่า
ไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทย์โจทย์จึงไม่ใช่ผู้เสียหาย
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโจทย์

พิพากษายกฟ้องฮะตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น
เมื่อวานนี้ครับผมนายวรวุฒิบุญวงศัยนะครับ
ทนายความของครูปีชากล่าวภายหลังศาลจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับผม
ตัดสินถอนอายัดเงินหวยยี่สิบสี่ล้านให้กับหมวดจรูนนะครับ
ว่าเรื่องสารตัดสินตนไม่ขอออกความเห็น
เพราะจะกลายเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะครับ
ส่วนกรณีที่ยื่นอุทธรณ์หรือไม่นั้นเนี่ย
ก็คงเป็นเรื่องของกระบวนการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนขั้นตอนจะรอดูภายในสัปดาห์หน้าครับ
เพราะว่าศาลเนี่ยว่าศาลเนี่ยให้นำส่งแจ้งการอายัดภายในเจ็ดวัน
ก็ต้องรอดูว่าทางหมวดจรูนเนี่ยจะรับเงินได้หรือไม่นะครับ
ถ้าเขาถอนออกหมดก็ไม่เป็นไรครับนะฮะ
เพราะเป็นสิทธิ์แล้วก็เราก็ควรเคารพคำสั่งสาร
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะยังไม่จบครับ
ส่วนคดีอาญายังอุทธรณ์อยู่นะครับ
แพ่งก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายว่ากันตามไปนะครับ
ด้านครูปีชากล่าวว่าเราใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป
ก็ขอขอบคุณพี่สื่อมวลชนและก็ประชาชนที่ติดตามข่าวคดีนี้
เมื่อถามว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกท้อไหมนะครับ
เราก็ไม่ต้องเราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
อันนี้ครูปีชาก็บอกมายังสู้ต่อครับ
ตอนนี้ยังต้องปรึกษาทางทีมทนายว่า
ข้อกฎหมายจะเป็นอย่างไรต่อไป
แต่ตนเองเนี่ยจะสู้ต่อไปความจริงก็คือความจริงครับ

กังวลไหมว่าเขาจะถอนเงินเอาไปใช้หมดก่อน
ก็คือตอนนี้ยังต้องปรึกษาทีมทนายก่อนนะครับ

ตัวผมเองก็ต้องสู้ต่อไปครับ
รอดูผลว่าภายในอาทิตย์หน้านี้
เพราะว่าสารให้นำส่งแจ้งการอายัดภายในเจ็ดวัน
ดังนั้นก็รอดูว่าภายในเจ็ดวันที่ว่านี้เนี่ย
ตัวทางหมวดจรูนจะสามารถรับเงินได้หรือเปล่า นะฮะ

ในฐานะที่สมมุติถ้าเกิดเรามีทนายเนี่ย ก็ต้องจ่าย

คือแล้วแต่คดีแล้วแต่คดีแล้วเขาตกลงกัน
เขาจะตกลงไงมันเป็นมุมของทาง ถูก

เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ย ไม่เอาไม่ ไม่งั้น ถ้ามุมมอง ไม่บางที แล้ว แต่แล้วแต่ตกลง

มีหลายอย่างมากวิธีการคิดแค่คุณยกหูโทรศัพท์ไปปรึกษา
บางที่เนี่ยเขาก็เริ่มชาร์จเลยนะ
แล้วแต่ว่าว่าคดีเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไป
เป็นคดีเป็นครั้งเป็นอะไรยังไงคือมีหมด
สมมุติไปเรื่องของการต่อสู้เรื่องของคดีของมรดก
ก็อาจจะมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์เข้ามา หรืออะไรอ่าฮะ
มีหมดตกลง ได้หมดแล้วแต่ อ่า
แต่ก็ต้องร่างสัญญาชัดเจนใช่ไหมคะว่า

คุณล่อซื้อเหรอ

เออมีหลายแพทเทิร์นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำไมเหมาอะพี่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ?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

ของพี่พี่หนุ่มเหมาคือแบบเป็นรายปีหรือว่าเหมาแบบ

ก็อาจจะแบ่งไปว่าเออถ้าเกิดว่าสาร
ไต่สวนมูลฟ้องแล้วสารยกก็จบไป

ไปชั้นพิจารณาก็อาจจะอีกจ่ายอีกจำนวนนึง

เธอเธอเป็นคนดีมากเลยเนอะถึงได้มีหลายคดี

สาวผงะสั่งเครื่องดื่มปั่น
มีเกร็ดหิมะสุดท้ายแล้วกลับไม่ใช่

การซื้อเครื่องดื่มปั่นที่ร้านแห่งหนึ่ง
แต่กลับพบว่ามีเศษพลาสติกแข็งเต็มแก้วนะฮะ

ล่าสุดครับเจ้าของโพสต์เขาอัปเดตนะฮะ

ตอนนี้ได้เข้าไปคุยกับทางสาขาแล้ว
ได้คุยกับทางผู้จัดการทางผู้ใหญ่ในร้านแล้ว

เป็นฝาปิดแก้วน้ำค่ะ
พนักงานนั้นวางไว้บนแก้วก่อนจะปั่น
ซึ่งพนักงานเนี่ยแบ่งหน้าที่กันทำ
พอคนหยิบปั่นคงไม่ได้สังเกต
จึงเทลงไปหมดเลยด้วยความรีบ

เพราะเรานั้นก็สั่งหลายแก้ว
ปกติซื้อร้านนี้บ่อยมากเพิ่งเคยเจอแบบนี้ครั้งแรก
ซึ่งทางผู้จัดการและพนักงานในร้านได้มีการขอโทษและก็รับผิดชอบ
รวมไปถึงไปแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นนะฮะ
โดยไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ในสาขานี้และสาขาอื่น

และอยากให้ทุกคนได้เห็นได้ระวังบ้าง
เวลาที่จะทานอะไรความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
เราเลยไม่อยากติดใจเอาความอะไรกับทางร้าน
ทุกคนก็ไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะฮะ
โชคดีไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน

แต่ก็มีหลายคนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับเรา
แต่อาจจะไม่ได้ออกมาโพสต์อะไรแบบนี้
ก็อยากจะเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์มากกว่า

ทีไอ้ฝาฝา กลมที่ปิด หล่นลงไป ฝากลมๆ
ครับก็เลยปั่นรวมเลยทีเดียว

กรุบกรุบกรุบกรุบ นะฮะตรงนี้ ตาย

พักสักครู่ช่วงหน้าแมวแสนรู้

โอ้โหนี่ถ้าเป็นเจ้าของแมวนี่กรี๊ดเลยนะพี่หนุ่ม
เพราะว่าซ่อนเงินเมียไว้เยอะมาก

เป็นเรื่องราวของสาวคนหนึ่งนะครับ
โพสต์นะครับตบรางวัลแมวแสนรู้
เจอที่ซ่อนเงินสามีครับนะ
ในโลกโซเชียลกำลังพูดถึงเจ้าแมวตัวหนึ่งครับ

นะหลังจากที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าโบ
คนึงนุชได้โพสต์ภาพเจ้าแมวเหมียวตัวนี้แหละครับ

พร้อมกับเงินมีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยอีกหลายสิบใบเลย
โดยเจ้าของโพสต์ระบุข้อความว่า

แล้วมันก็เตะกล่องของสามีร่วงลงมาตามภาพ
พรุ่งนี้จัดปลาทับทิมก็จัดปลาทับทิมทอดให้เลยไอคอดเอ้ย
ง่ายเจ้าเหมียวดันเล่นสน
จนกล่องเงินที่สามีซ่อนเอาไว้เนี่ย
ตกลงมาจนภรรยารู้ที่ซ่อนเงินนะครับ

นะครับผมตรงนี้นะฮะปุ๊บปั๊บรับโชคกันเลย
ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะครับผม

ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก

เจ้าคลอดเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ถูกคุณพ่อบ้าน

เหม็น

ทำไมต้องซ่อนเงินภรรยาด้วยล่ะ

บางคนเขาก็อยากจะเก็บเอาไว้ใช้

เก็บไว้แบบว่าทำไมเมียเป็นคนคุมเงินเหรอ

บางคนนี่ต้องโกหกขนาดที่ว่า

มาเจอว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนยืมเงินไปใช่ไหม

แล้วก็ต้องเอาเงินตัวเองเนี่ย

แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยโอนมาคืนเมียฮะ
ริง แต่เรื่องเงินเงินทองทองการซ่อนเงินนี่เป็นเรื่องคลา
นะพี่นะ เพราะว่ามีดาราบางคนเนี่ยเอ้าไม่พูดดีกว่า ถูกต้อง เอาอีกแล้วเห็นไหมมันเริ่มอีกแล้วเห็นไหม อย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วอีนี่ก็ชอบยุแยง พูดเลยพูดเลยพูดพูดไม่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่มรู้จักเดี๋ยวพี่หนุ่มมองหน้าเขาไม่ ได้นะ ซ่อน ที่ไหนซ่อนที่ไหนซ่อนที่ไหนอยากรู้ซ่อนที่ไหน ซ่อนที่ไหน ไม่ต้องพูด อะไรนะ เขาไม่ซ่อนแต่เขาว่าจะไม่บอกตรงๆว่าเขาจะแอบจิ๊กเงินส่วนหนึ่งจาก
ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกทีเมียก็อาจจะให้ไปรายวันรายวันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เขาก็จะแบบสมมติอย่างพี่เชาเนี่ยไปรับงานสมมติมารับงานที่โพลีพลัสรับงานที่ไทยรัฐเนี่ย พี่เชาก็สมมติวันนี้พี่เชารับสามสามงาน พี่เชาก็จะบอกเมียแค่ว่างานเดียวอย่างเงี้ยเก็บไว้สอง งานอย่าง เงี้ยเพราะว่า แล้วก็เสร็จแล้วก็จะอ้างว่ามีงงอ่า อ่าอ่า อ่า อ๋อ โอ เค
มีงานอย่างเงี้ยก็ไม่เคยไม่เคยไม่ถึงบ้านสักที ก็จะแวะแถวแถวแถวรัชดาอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่แล้วดาราผู้ชายคนนี้นะดาราตลกด้วย เป็นคนดูแบบซื่อๆดูไม่มีพิษมีภัย ไหว้พระพิฆเนศ ครับผม
สู้เพื่อนพี่ก็ไม่ได้คนนี้ซ่อนเงิน
เมียนี่คือวิธีการเอาเงินเมียเอาไงรู้ไหม เพราะว่าเมียรู้หมดว่าไปถ่ายกี่เทป รู้เพราะรู้จักโคกับเจ้าอ่าโคกับคนที่รับงาน ตอนที่ไปช้อปปิ้ง เอาไงคะ ประสานงาน
เนี่ยเวลาที่ไปกับครอบครัวก็จะจิกช่วงนั้นแหละช่วงที่แบบช่วงชุลมุนช่วงชุลมุนเก็บทีละพัน

พันทีละ พัน เออนะฮะ ก็มี อ้าวเหรอ เออเราจะได้เรียนรู้ไว้อ๋อจริงๆแล้วพอเราแต่งงานกันไปนี่เมียต้องเป็นคน คุมเรื่องเกี่ยวกับการเงินใช่ปะ ใช่ อ้าวใช่สิ ถ้าคุณแม่อยากมีความรู้เรื่องพวกนี้นะ อะเขาเรียกว่า กลเม็ด กลเม็ดกลเม็ดของผู้ชายต้องอยู่กลุ่มนำเลี้ยง กลุ่มนำเลี้ยงนี่เลิศให้ความ ไป ไป กลเม็ด กลเม็ด เออ
รู้หนูหลายอย่าง ฮะไม่บอก สุดยอดแต่เช้าเลย นะหกโมงเช้า คุณอยู่เหรอคุณอยู่ในนั้น เหรอ แปลกๆต้องไป ดูเลยเอาโอเคไป อีก เรื่องหนึ่ง เอาเรื่องไหน แองเจลิ น่านะ เชิญเชิญ เชิญ รู้จักสิเฮ้ยเช็คก่อนว่าเช็ค ก่อนว่ามีแจงจี้เปล่า น้ำเลี้ยงคืออะไรอะฉันไม่ เข้าใจอะเอามา เรื่องนี้ดีกว่า แองเจ ลิน่า ก่อน รู้จักแองเจลิน่าโจลี่โอเคปากจนบักวนบุญ รู้จักฮะ
ถูกต้อง ฉันแปลกใจมากเลยนะเรื่องการศึกษาของประเทศเกาหลีเนี่ย
ถ้าเราไม่นับถึงเรื่องของการทำศัลยกรรมซึ่งแบบว่าโด่งดังมากใช่ไหม
ฝีมือดีมากแต่เรื่องของการศึกษาเนี่ยติดอันดับต้นๆเลยจนกระทั่งเนี่ย
ลูกของแองเจลิน่าโจลี่โจลี่เองเอาลูกไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในกรุงโซล
เขาบอกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยนะติดอันดับหนึ่งในสามเลยนะ
ที่เป็นมหาลัยที่ดีมากแล้วหลายๆคนแม้กระทั่งคนในเกาหลีเอง
คนเกาหลีเองเนี่ยอยากเข้ามหาลัยนี้มากถึงมาก
แสดงว่าเป็นมหาลัยดัง มหาลัยดังพอๆกับแบบ
แสดงว่าการศึกษาเขาดีมากเลยนะไม่อยากจะเชื่อ
แทนที่จะเอาลูกของเขาเข้าไปอยู่ในมหาลัยที่อเมริกาก็เยอะแยะ

อ๋อเวียดนามนะฮะ โอเคเนี่ยแล้วเขาก็เอาลูกเขามาเข้ามหาวิทยาลัยที่นี่ อ่าฮะ
มาวันที่ปฐมนิเทศคือพ่อแม่เนี่ยของลูกเนี่ยเขาก็จะต้องมาใช่ไหม
ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำนะระดับประเทศหนึ่งในสามของเกาหลีใต้กันเลยทีเดียว
หลังจากที่ได้รับตอบรับแล้วก็อนุญาตให้ลูกชายเนี่ยนะฮะได้เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้

เผื่อเอาไว้นางบอกเผื่อเอาไว้เนี่ยมหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยกันเองมากๆเลยทีเดียว
พร้อมกับเนี่ยเหล่าพวกมูล ครูแล้วก็นักศึกษาโอ้โหเป็นเป็นเราเราก็ต้องแบบตาย
โอ้ตายแล้วขอถ่ายรูปกันสุดฤทธิ์กันเลยทีเดียว
นะ เออแมดด็อกเนี่ย มันดูดีขึ้นมาเลยนะ
คือเรื่องของเรื่องนะคนต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนแบบเอเชียอะไรอย่างนี้
เวลามันไปเกิดนะอยู่ที่อเมริกาหรือต่างประเทศเงี้ยนะมันมัน
มันจะโดนหล่อหลอมจนกลายเป็นแบบว่ามันไม่เหมือนเอเชีย

แล้วมันดันหล่อขึ้นได้แปลกเนอะหล่อขึ้นได้
มีเสน่ห์ เออแบบประหลาดมากมีลูกเอาไปอยู่นู่นเลยป่ะ
อะไรนะฮะ เอา ตัวเองไปก่อนดีกว่านะฮะ ตัวเองจะได้ หล่อบ้างมีลูกเอาไปอยู่ นู่นเลยให้รอดใช่ไหม
อะจะบอกว่าอย่างนี้นะมีคลิปวิดีโอของนักศึกษาเนี่ยนะ
เห็นนาทีที่จะต้องแบบว่าอำลาลูกนะแองเจลิน่าเนี่ยเขาจะต้องส่งลูกเขาเข้ารั้วของมหาวิทยาลัยใช่ไหม ครับ
เธอเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าฉันจะไม่ร้องไห้ ฉันจะไม่ร้องไห้อืม
เพราะว่านางต้องกลับอเมริกาแล้วปล่อยลูกทิ้งไว้ที่เกาหลีใต้นี่เลยไม่เป็นไร
แองเจลิน่าเดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมดูแลให้เพราะเดี๋ยวฉันื ไปอยู่ ทุกเดือน อยู่แล้วใช่ เอาอย่างนี้พร้อมกับกล่าวว่าขอบคุณกับการต้อนรับเป็นอย่างอบอุ่นนะอมพี่ม้าไปบ่อยเนาะ
แล้วก็เป็นกันเองของเหล่ารุ่นพี่แล้วก็ครูอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้
กล้ๆกับมหาวิทยาลัยซองเยฉัน รู้จักเลยนะว่าอยู่ตรงไหน เออเออเอออยู่อยู่ area area ที่มันเป็นมหาวิทยาลัยอะ อืมอืม อ๋อเหรอ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ฮะ โซนโซน
โซนมหาลัยอะแล้วมันจะมีอันเนี้ยหมี่ดำอะบะหมี่ดำอร่อยที่สุดเลยตรงนั้นเคยไปกินแล้ว

สาขาวิศวกรรมชีวภาค
ซึ่งก็ตอนนี้เขาจะเริ่มปลายสิงหาคมนี้แล้วในการศึกษา

ออดีเหมือนกันเนาะ นะครับเอาละครับมาฟังเรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับอันนี้ก็คืออยากจะรบกวนนะฮะทุกๆท่านนะครับ
อยากจะจะให้ช่วยกันนะครับทางโรงพยาบาลสิริราชนะครับขาดแคลนเลือดสำรอง
ได้โพสต์รายงานสถานะเลือดสำรองประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรากฏว่า ครับผม

ให้คนนั้นมาร่วมบริจาคเลือดโดยขอรับบริจาคเลือดนะครับทุกกรุ๊ปเลย
ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อบริจาคเลือดได้ที่ธนาคารเลือด
โรงพยาบาลสิริราชตึกเจ็ดสิบสองปีชั้นสามทุกวันนะครับ ครับ
ไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีปิดรับลงทะเบียนเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ครับ
ส่วนผู้ที่จะมาบริจาคเลือดในวันหยุดราชการติดต่อบริจาคเลือดได้นะครับ
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ปิดรับลงทะเบียนเวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยนะฮะ
อันนี้คือวันหยุดราชการคือเสาร์อาทิตย์นะฮะ
สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับ
ต่อหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองแปดนะฮะศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ
ต่อหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองแปดนะครับ นะครับผม
ต่อโทรศัพท์นะครับบางคนไปต่อรถเมย์นะครับ

ยังไงก็ยังไงก็ช่วยกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ขาดจริงแล้วบางที
ลองนึกดิฮะว่าถ้าเกิดว่าเป็นญาติพี่น้องเราบังเอิญว่าต้องการเลือด
แล้วไม่มีเนี่ยมันโอ้โหมันทุกข์ใจ มันลำบากจริงๆเพราะฉะ ลำบาก
นั้นไม่อยากให้ต้องถึงเวลาแล้วต้องมาคอยประกาศกัน
บางทีมันไม่ทันท่วงทีเราไปบริจาคเอาไว้ก่อนเลย
จะได้มีเก็บเอาไว้ในธนาคารเลือด
ถ้าเกิดว่าใครเจ็บหรือต้องการใช้เลือดเนี่ยจะได้เอาออกมาใช้ได้ทันท่วงที
ถูกต้องฮะ บางทีมาประกาศทุบประกาศวันนี้ รีบไปบริจาคนะวันนี้วันนี้วันนี้
บางที ไม่ทัน บางทีไม่ทัน เอาไปเก็บไว้ก่อนบริจาคไว้ก่อนไม่ได้เสียหายอะไร หา ไม่ทัน ถูก อืม

อีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับคนที่แบบว่าผิดหวังต่อไปนี้ไม่มีแล้ว
เพราะว่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของโชคลาภกันบ้าง
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะเราก็ได้เสนอวิธีลุ้นโชคง่าย
หลังจากพลาดรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไป
พร้อมอวดโฉมหน้าผู้ที่ได้รับทองแสนกันไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมหลายคนอยากจะโชคดีแบบนี้บ้าง
ก็ต่างถามกันเข้ามามากมายว่า
จะร่วมสนุกกันได้อย่างไรบอกวิธีกันอีกครั้งได้ไหม
สำหรับแฟนรายการข่าวใส่ไข่เนี่ยนะคะ

แต่ก่อนที่จะไปฟังวิธีการร่วมลุ้นโชคนี่นะ
เรารวบรวมโฉมหน้าผู้โชคดีครั้งที่ผ่านมา
ให้กับคุณผู้ชมได้อิจฉากันอีกสักรอบแล้วกันเนาะ
ครับผม มีใครกันบ้างครับ ไปชมฮะ ไปชมกัน
แจกจริงนะครับผม เอานี่ปอนหรือกับนุ้ยหรือเปล่า

คือถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากโชคดีแบบนี้บ้าง
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวดนะครับ
ทั้งต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนรวมถึงปลายปี

กดได้เลยนะครับดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยม
โทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ครับ
ลุ้นรางวัลทองแสนก็ได้ทุกงวดยาวไปจนถึงปลายปีนี้
งวดสุดท้ายนะครับยังมีทองล้านรออยู่อีกต่างหาก
กดได้ทุกวันนะฮะที่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน
กดมากคุณเองก็ไม่ยิ่งมีสิทธิ์มากนะฮะ
ใช่แล้วครับกดแล้วมาลุ้นกันทางหน้าจอ
หลังถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ไม่แน่ครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้
รีบไปกดกันเลยนะครับผมกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยม
แล้วก็โทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ดเครื่องหมายอ่าลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด
กดได้ทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนนะครับ
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปีนี้นั่นเองครับผม

เอาพักกันก่อนช่วงหน้านะฮะ
ทำไมอะ ทำไมอะน้อง ผมไม่อยากพูด พี่หนุ่มต้องพูดครับคนนี้พี่หนุ่ม
โดนอะไรตกใจแพทริเซียโดนขุดอีก
อีกแล้ว เอ๊ะทำไมน้องเขาเป็นมันสำปะหลัง

ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าครั้งนี้นี่คือ

จะขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวฮะ
รู้จักคนเมาด้วย
มาเลยค่ะเห็นเขาบอกว่าบอยปกรณ์จะมีแฟน
เอาจริงเหรอ เพราะบอยเขาโสดนานมากยังไม่เคยเห็นบอยมีแฟนสักคนเลย ใช่เหรอ
แล้วก็ไปได้มานี่คือชิปปี้ซีริน เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ อุ้ยไม่ใช่มั้ง
เพราะว่า เราเออ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเคยเล่นละครด้วยกันไงเคย แบบเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
เอใจตรงไหนรู้ป่ะ ตรงที่แบบว่าน้องชิปปี้เนี่ยเขาแบบว่า เอะใจตรงไหน
อวยพรพี่บอยปกรณ์แบบนี้ ฟังไหม ไม่ใช่ บอยอีกคนเปล่า
เขาเป็นแนวสนิทเป็นพี่น้องกันไง

กำลังเขากำลังอยู่ผัดตั้งกระทะผัดคั่วกันอยู่

งั้นก็ไม่ต้องอ่านแล้วมั้งอันนี้

รอไว้ให้เป็นแบบอันนู้นเลยดีกว่าไหม
เพราะว่าฉันว่าไม่พ้นคืนนี้ก็จะรู้แล้วว่าคั่วอยู่กับใคร ให้เป็นพิธี

อย่างนี้นะเขาก็อวยพรแล้วเขียนมาอย่างนี้บอกว่า

โอ้โหแกกูสัมภาษณ์เอ้ยไม่ใช่

ไม่รู้กี่ครั้งแล้วมาตั้งแต่ตั้งโสดจนกระทั่งไม่โสดอะไรอย่างเงี้ย เอาเรื่องเอา
เอาเรื่องนี้ อ่านอ่านอ่านไปยังไงอีกจะฟัง อ่า
เวลามันเหลือเยอะป่ะกูก็อยากรีบกลับ
เลยนะ แต่แต่แต่
ขึ้นมานี่ก็ชิป ชิปปี้ ไม่ คือบอยก็บอกอย่างนี้เราก็ถามบอกว่าแล้วใช่ไหม
เขาบอกผมยังไม่อยากปฏิเสธนะว่าไม่ใช่
แต่เพียงแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย
ถ้าเกิดใช่ขึ้นมาผมก็เสียสิ
โอเค เออชิปปี้หายเลย ทีเดียว ตรงนี้ นะครับ อืม ถ้าใช่ขึ้นมาก็ชิปไง ชิปปี้อะ เออ นะไม่ แต่ผมว่า ไม่แต่ผมว่า ไม่ใช่หรอก นั่นเองตกลง บอยก็จะไม่มีใครเชียร์คู่นี้เขาเขาสนิทกันตั้งแต่เล่นละครแล้วแล้วก็หยอกล้อ กันแรงๆด้วย อีกคนนึงเหรอ โอ้ คุณนี้อีก คนอีกคนอีกคน รู้คนเดียวกันใช่ไหม อืม หมายถึงหมายถึงหมาย

ครูนี้เขาสนิทกันตั้งแต่เล่นละครแล้วแล้วก็หยอกล้อกันแรงด้วย

คนในวงการ เขาบินเลยนะคุณแม่บินไปกับเพื่อน

รู้แค่สิงคโปร์ คนในวง พอ พอละ

นี่นะฮะส่งสัญญาณแล้วเรียบร้อย

เอาล่ะมาถึงเรื่องราวของสาวอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เนี่ย
ก็ยังไม่มีข่าวหยุดหย่อนเลยทีเดียว
ตอนนี้ตอนเข้าวงการเมาส์แรง
กำลังที่สนใจตอนนี้เลยชาวเน็ตไปขุดเมาส์กันสนั่นเลยนะครับ
อยากจะปั้นให้ลุกเป็นแบบน้องยายารัสยานะครับนางเอกรุ่นพี่นั่นเอง
พร้อมทั้งส่งไปประกบคู่พระเอกซุปตาอย่างคุณณเดชน์คูกิมิยะ
ชี้แจงด่วนเลยทีเดียวซึ่งย้อนไปในช่วงเวลานั้นครับคุณผู้ชม
มีกระแสข่าวว่าคุณแม่ของยาย่าเนี่ยไม่ปลื้มณเดชน์
ก่อนจะลือแรงนะครับถึงขั้นว่า
หลังกองถ่าย ซึ่งตอนนั้นณเดชน์และยาย่าก็มี
ออกมาชี้แจงว่าไม่มีอะไร
ไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นข่าวขึ้นมาให้
ขำถูกต้องนะครับผมนะฮะให้เป็นประเด็นจับจ้องกันอีกนะครับ
อืมเนี่ย ตกหลุมอากาศบ่อยนะเราอะ ไม่ใช่ไม่ต้องมาทำหน้าเยอะแยะอย่างนั้นเลย

วงการบันเทิงนี่มีเรื่องมาให้เมาส์กันอีกแล้วนะฮะ
เป็นพระเอกช่องหลายสี
มีพฤติกรรมชอบฮิ้วแฟนคลับขึ้นไปฟาดที่คอนโด

จนมีแฟนคลับด่ากันผ่านทางโซเชียล ไม่คู่กับนักเรียน
จนพระเอกรายนี้โดนทางต้นสังกัดตากเตือนไปหลายรอบแล้ว

พระเอกรายนี้แจ้งเกิดจากบทร่างไร้วิญญาณ

แต่ดันมีเรื่องให้แหกความเยอะของพระเอกลายนี้ก็คือ

นอกจากหุ่นนอกจากหุ่นที่จะไม่ค่อยจะแซ่บแล้ว
ยังเล่นหนังเล่นละคร

ไม่มีไม่มีไม่มีแขกชื่อเฉย

ยังเล่นหนังเล่นละครได้แข็งทื้อ

พระเอกหุ่นกระป๋องอีฮีเป็นตัวพ่อยืนหนึ่งเรื่องบนเตียง
สาวติดอกติดใจจนต้องบอกต่อกัน
โดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับสาวสวย

คอนโดไม่รู้มาแล้วกี่สิบคน
แม้ว่าพระเอกขุนกระป๋องจะไม่ได้โด่งดังอะไรมากมาย
แต่ก็มีแฟนคลับสาวสวยวนเวียนเข้ามาหาอยู่ตลอดเวลา

ก็สวยแซ่บดีกรีดาวมหาวิทยาลัย
พามพาม นี่ พอ
แฟนคลับสาวคนไหนได้กับพระเอกหุ่นกระป๋อง
ก็จะเอาไปคุยโม้โอ้อวดกับแฟนคลับในคนอื่นนะฮะ
แล้วก็เอาไปด่ากันผ่านทางโซเชียล
จนทางผู้ใหญ่ในต้นสังกัดต้องเรียกพระเอกหุ่นกระป๋องนั้น

อย่าให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ไม่เช่นนั้นจะโดนไล่ออกจากต้นสังกัดแน่
เอาล่ะเดากันไปต่างนานานะครับผม

นี้ยังไม่ทราบนะเออแองจี้ว่าไง

แล้วก็สี่เกิดจากบทร่างไร้วิญญาณ
ก็เป็นเล่นเป็นผี อ่า เอาละเอาละให้ได้คิดกันให้ได้คิดกันนะฮะ เหมือน มันเข้าหัวมาแล้วเนี่ย อุ้ย

ติดเร็วแล้วพี่ มัน มันมีสี่แบบสี่ประโยคใบ้ไงเออมันเข้าหัว มันก็คงมีไม่กี่คน

เล่นเป็นบทร่างไร้วิญญาณใช่ไหม ใช่ใช่ใช่นะฮะ

ไม่มีแต่อยากไปขึ้นคอนโดด้วย

คอนโดของฉันน่ะเหรอดาราขึ้นแบบพอละ

ปุ๊กลุกปุ๊กลุก เป็นไง ปุ๊กลุกทำไมล่ะปุ๊กลุกทำไมปุ๊กลุกไม่มีอะไร

คือแต่งตัวมาแล้วแบบแทนที่จะปังก็กลายเป็นแบบไม่ปัง
ก็คือเขาเป็นคนที่ต้องเงียบมาก
ข้อความของหนูจะได้ขึ้นหน้าจอทีวีไหมคะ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

เอิญพระเอิญนะคะมันจะสวยหรูดูแพงขึ้นมาก็ดันนะเห็นหน้าท้องที่ยื่นออกมาเนี่ยสิยังเห็นได้ชัดเจนน่าตกใจกันเลยถ้าสมมุติว่าผอมท้องแบนนี่นะต่อให้ชุดฟิตยังไงมันก็จะแบนอ่ะด้วยนึกออกไหมครับผมแต่ตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยนี่ขนาดแบบว่าเขาบอกว่าเขม่าวพุงแต่ชุดคำว่าไม่ได้เยอะมากนะผมว่าเป็น
ภาพ เป็น มุม เป็น มุม อืม เป็น มุมเป็น ผ้าเป็นแบบ มุมของกล้องด้วยแหละ เป็นผ้า ไหมเวลา เงา มันเออ เนาะ เออ ผ้ามันเป็นผ้าผ้ามันมันน่ะ เออ เออกูว่าไม่ใช่แล้วล่ะ เออถ้าดูอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ เอออันนี้น่าน่าจะแบบว่ามีสิทธิ์ที่จะแบบว่ามีหน้าท้องจริง ๆนึกออกมาเพราะดูที่แขนเขินด้ผ้า อ่าใช่ใช่เหมือนที่พี่มา บอกมัน เป็นผ้ามันเสร็จแล้วมันก็มันช้อนกันพอดี นะฮะ อืม อืม ครับ วยเนี่ย ไม่แต่เคยเห็นน้องเขาใส่ชุดว่ายน้ำก็ไม่เห็นมีนะ ใช่ก็เมื่อก่อนไงนี่มันเพิ่งสดๆ
ช่วงนี้ อาจจะแบบ อ่า enjoy enjoy นิด นึง นางก็ อาจจะแบบอี สุด ฤท ธิ์ งานของคุณ หนุ่ม หนุ่มคุณหนุ่ม เอ้นี่งานงานของ บิวตี้เจมส์เหมือน กันใช่ไหม อ๋อที่ว่าทาง อ๋องานเดียวกับน้องแพ้ป้าตือ ป้าตือป้าตือตัดนะป้าตือทำนะ ที่มีงานงานเดียวกับน้องแพทริเซียนั่นแรนั่นแร อยู่ กันหมด เลยนะ นะนะป้าตือเขาก็ไวนะเขาก็เอาแบบว่าคนกำลังอินเทรนด์เลยนะ ครับ
แน่นอน ถูกต้อง ไปเดิน ต้องอย่างนั้นแหละ มันก็เป็นจังหวะโอกาสนั่นแหละ เพราะว่าก็ต้องนะมันนี่ไง อ่าแล้วคนก็ได้มางานเยอะไง นักข่าวก็ไป ตาม เออ เหมือน กันนะ
สรุปน้องไม่ใช่ใช่ไหมคะนางเอกอดีตนางงามผมตรง
โหนางงามผมผมตรงมีตั้งหลายคนนะ

ชุติมาก็ผมตรงเอ๊ชุติมา
แต่วัยมันน่ะ

ลดความอ้วนแล้วนั่นน่ะ โอ้ แต่แต่ ครับผม เอา พักก่อนช่วงหน้าใหม่ดาวิกายอมรับนะครับ
ไม่ได้คุยกับน้ำตาลเหมือนเมื่อก่อน เออ น้ำตาลไหนปีนเกลียวเหรอ น้ำตาลไหนอะ
น้ำตาลนี่ไง น้ำตาล น้ำตาลไหน
รู้ไหมเนี่ยพ่อเขาอะไร อ้าว มามาเรื่องของใหม่ เมาเต็มที่เลย
ใหม่ดาวิกานะคะ เขาไม่คุยกับน้ำตาลแล้ว ทำไมคะใหม่มีอะไรคะ
เพราะว่าเราก็งงอะว่าเฮ้ยทำไมมันรู้สึกไม่เป็นแบบเหมือน
ทำไมเราก็สาระกันไปเรื่อยเลยนะ
แปลกจังเลยนะเออคราวนี้เราก็เลยต้องไปถามใหม่ ครับผม

แต่ว่าตัวใหม่เองเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ล่ะ
เพราะว่าซึ่งทุกอย่างนี้นะก็เป็นไปตามที่น้องเขาตอบไปแล้วนะ
เพราะว่าเราเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกันนะ
แต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันปกติเจอหน้าก็ปกตินะฮะ
แต่ระยะหลังที่ไม่ได้เจอเนี่ยสาเหตุ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานเนี่ยเนาะเข้าใจไหม
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปรับผิดชอบของแต่ละคนกันไปนะ
เขาก็งานเยอะนะใหม่เองก็งานเยอะ

ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกจะของน้องน้ำตาลเนี่ย

ไอจีโดนแฮ็กมันก็เลยแบบว่าเด้งไปไหนก็ไม่รู้อะ
ก็เลยไม่ได้กลับมาใหม่ตอนที่เขาเริ่มแบบว่ากลับมา
ประมาณนั้นใช่ไหม
นี่ก็เราต้องถามบอกว่าอ้าวแล้วน้ำตาลให้สัมภาษณ์
ได้ไปคุยอะไรกับเขาไหมต่างนานา
บอกก็ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าจะบอกอย่างนี้นะ
เราไม่ได้คุยกันมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วด้วย
แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ
อย่างแต่ว่าไม่มีเกาเหลาด้วยนะพูดตามตรงเลยค่ะ
แค่นี้มันก็เป็นเรื่องของเวลานะ
ทำให้วันหนึ่งของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยกันก็เป็นไปได้อะเนอะ
มันอาจจะถึงวาระแล้วมั้งนะคนเราเวลาแบบเจอเจอกัน
พอวันหนึ่งไม่ได้พูดกันไม่อะไรกัน
บางทีมันอาจจะสนิทกันด้วยงานมากกว่า
แล้วพอห่างกันไปก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ก็เหมือนเนี่ยเล่นละครอยู่ด้วยกันก็เมา
พอละครเลิกไปก็เมาบ้างไม่เมาบ้าง

เล่นละครนี่ก็มีอะไรนะไลน์กลุ่มกันใช่ไหม
โอ้ยแรกเมาส์กันวินาศสันตโลเลย

มีเพียงเค้กก้อนเล็กแต่อบอุ่นมากนะครับ
เดินทางไปต่างประเทศวันคล้ายวันเกิดตัวเองพอดีนะครับ
สำหรับคุณแม่คนสวยน้องมากกี้

พากันไปเติมความหวานถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ

เนื่องจากทั้งสองยังเด็กเกินไป
สามีหนุ่มป๊อกนั่นเองนะครับผมโดยเผยว่า
เนื่องด้วยทางเราเนี่ยเดินทางมาถึงพอร์ตแลนด์
กลางดึกเลยทำให้ยากต่อการซื้อเค้ก
คุณน้องน้องราของเราภรรยานั่นเองนะครับน้องรากี้อ่า
น้องมากกี้ราศีนะครับแต่ทางเราก็ไม่หยุดยั้งความพยายาม
และแล้วจินตนาการของเราสามารถสร้างเค้กและเทียนแบบจำลองขึ้นมาได้
มีความสุขแบบสุดแบบนี้ตลอดไป
งานนี้ทำเอามากกี้ถึงกับยิ้มแก้มปริ
พร้อมกับคอมเมนต์ว่า ว้าว thank you you อ่า thank you นะคะนะครับผม
เค้กก้อนจะเล็กสักแค่ไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญของสาวมากกี้
เพราะได้เซอร์ไพรส์เล็กที่มาจากใจของสามีหนุ่มป๊อกแบบนี้
เธอก็มีความสุขมากอยู่แล้วครับ
เขาไปทำงานถูกแล้วเพิ่งกลับมาจากเกาหลีก็ไปต่อเลยเนาะ
เขาไปทำงาน ลูกน่ารักมากลูกน่ารักมาก
อยากมีลูกเลยใช่ไหม มีก้ามียาใช่ครับ
คุณแองจี้ผมถามหน่อยดิผมสงสัยว่าคุณดูไอจีของคุณพลอยเชอร์มานไหม
ตามอยู่ค่ะตามพี่พลอยอยู่ค่ะ เออผมก็ตามอยู่ผม กำลัง สงสัยว่ามันมี อะไรพี่หนุ่ม
มัน มันคืออะไรอะ ที่น้องขึ้นเนี่ย น้องขึ้นเหรอ

พวกเฮียเฮียมันจะเนียนเนี่ย แล้วก็เป็นรูปเนี่ย
ตัวนั้น อ๋อ รูปเป็นรูปเป็นรูปตัวเหี้ยอยู่บนต้นไม้
ครับผม แล้วนางก็ลงว่าพวกเฮียเฮียเนี่ยนี่นี่นี่นี่
มันเป็นตัวเฮี้ยไงเห็นไหมพวกเฮี้ยมันจะเนียน
คือแอบอยู่ในต้นไม้ เอาอีกแล้ว
นี่นะคำคมประจำวันศุกร์ค่ะขออนุญาตหยาบคายเบานะคะ
แท็กให้เพื่อนแล้วคนที่คุณรัก คุณเม้นเป็นคนตลกคุณมัมนะคุณมัมคุณโทษมองไม่ค่อยเห็น เป็นคนตลก
คุณมัมเป็นคนตลก เออ นะครับ นะ เนี่ยนะ
ไม่หรอกเขาคงไปเห็นที่สวนลุมตัวเฮียเยอะมาก
เขาเห็นก็คงจะถ่ายรูป
ฝากไว้ให้ติ๊ง เออฝากไว้ให้ติ๊งนะครับผมว่าไงว่าไงมีคนมาตอบอะไรไหม
ถูกใจมากเลยครับพี่ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ

อะไรแองจี้

เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลต่อดีกว่าค่ะ โอเคโอเค ไม่น่าจะอะไร
แต่แต่ทำไมต้องเป็นวันเจาะจงวันศุกร์แสดงว่าต้องถ่ายเจอวันนี้เหรอคะ
เออเออเออเออ ไม่รู้เหมือนกัน

ด่าเป็นทั้งชาติที่แล้วนั่นแหละ ครับผม
ผม พรุ่งนี้ไม่มีนะมาเจอกันอีกทีวันจันทร์นะฮะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันเยอะๆนะครับ